วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เป็นวันครบรอบ แปดสิบสี่ ปี
การเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยครับ
วันนี้หลายจุดหลายพื้นที่มีการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อที่จะรำลึกถึงเหตุการณ์นี้
แต่ว่าบางพื้นที่มีการจัดกิจกรรม แต่ว่าก็ได้มีเจ้าหน้าที่เข้าไป ขอความร่วมมือนะคะอืม
ก็คือเป็นการจัดกิจกรรม เจ็ด รอบคณะราษฎร แปดสิบสี่ ปี อภิวัตสยามประเทศไทยนะคะ
ซึ่งงานนี้นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิวได้เข้าร่วมกิจกรรมด้วย
พอไปร่วมกิจกรรมต้องบอกว่าเกือบถูกจับกลุ่มตัวนะครับ
เพราะว่าฝ่ายที่เห็นต่างนั้นนะครับบอกว่าก็มีการไปประทะคารม
เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคณะราชครับ

ขณะที่ตำรวจนครบานดุสิตกำลังไปคุมตัวนายสิมรวิทย์เสมรีที่วัดนะครับหรือว่าจานิว
ก็นำตัวไปขึ้นรถเพื่อนำออกจากพื้นที่
หลังจากนี้พร้อมมารดาเดินทางไปร่วมกิจกรรมเจ็ดรอบคณะราชแปดสิบสี่ปี
แห่งการอภิวัตสยามประชาธิปไตยไทยครับ
ก็จัดกิจกรรมขึ้นที่ลานพระบรมรูปทรงม้าบริเวณหมุดคณะราช
ซึ่งมีกลุ่มกวีมันศูนย์นักกิจกรรมผู้รักประชาธิปไตยและประชาชนร่วมกว่า ห้าสิบ คน
ร่วมกันจัดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
นายศรีบรวิทย์ก็บอกว่าเดินทางมาในนามของประชาชนครับ
เห็นความสำคัญของวันนี้
เพื่อเป็นการรำลึกถึง เจ็ด รอบที่คณะราษฎรได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยมาแล้ว แปดสิบสี่ ปี
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นกำลังต่อสู้อยู่ในขณะนี้
หวังว่าประชาชนที่มาร่วมกันจะมีจุดยืนเดียวกันคือประชาธิปไตยและเสรีภาพ
และเพื่อประกาศให้พระเด็จการรู้ว่าไม่มีใครสามารถลบเลือนสิ่งเหล่านี้ไปได้ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่นะครับในสังคมนี้ตลอดไป
ภายหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมครับตำรวจก็ได้มีการขอความร่วมมือให้ผู้ร่วมกิจกรรมออกจากพื้นที่ทันทีครับ
เพื่อเร่งเปิดทางการจราจรซึ่งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีครับ